สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับเสียงตอบรับจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ประเด็นเรื่อง รถช้า ที่ขับต้วมเตี้ยมงุ่มง่ามอยู่เลนขวาสุด โดยเฉพาะบนเลนถนนที่มีสี่เลนหกเลนแปดเลน แล้วก็รวมถึง ถนนที่บนเป็นทางด่วนโทนเวย์ ยกระดับทั้งหลายทั้งปวง
ฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีหัวข่าวนี้ว่าเอาผิดขับแปดสิบแช่เลนขวา
ตัวการทำให้รถติด เป็นตัวการทำให้รถติดจริงๆครับ
เพราะว่าคนที่จะไปเร็วเนี่ยเขาจะเบียดมาทางซ้ายก็ไม่ได้
เพราะว่ารถทางซ้ายรถช้าเขามีสิทธิ์จะขับเลนซ้ายเลนกลางอยู่แล้ว
แต่ว่าพอไปเจอเลนขวา รถไปขับช้าไปต้วมเตี้ยมไปงุ่มง่าม
ข้าวซ้ายก็ไม่ข้าวขวางไว้อย่างนั้นเป็นปัญหาเยอะจริง
ฉะนั้นต่อไปนี้ เขาจะบอกว่าถ้าวิ่งไม่เกินแปดสิบแล้วไปอยู่เลนขวา
จะถูกลงโทษครับ อันนี้หมายถึงบนถนนไฮเวย์
ถนนที่มีสี่เลนหกเลนแปดเลนถนนที่เป็นการยกระดับทั้งหลายเนี่ย
ต้องเอาให้หมดมีฉะนั้นแล้วรถติด
แล้วการที่เขาเบียดไปเบียดมาเนี่ยแซงไปแซงมานั่นแหละ
เป็นสาเหตุให้รถกระทบกระทั่งกัน
ทีนี้ประเด็นหนึ่งข่าวเมื่อวาน ที่จะบอกว่าการขับรถบนถนนหลวง
ถนนที่มีสี่เลนหกเลนแปดเลนหรือสิบเลนอะไรก็ตามแต่
สามารถใช้ความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีศักดิ์สยามให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ว่ารถที่จะวิ่งเร็วได้ขนาดนี้
รถเก๋งรถส่วนบุคคลเท่านั้น
รถ ตู้รถสาธารณะรถบัสรถทัวร์ทั้งหลาย
ไม่ได้ ยังห้ามอยู่ แต่รถส่วนบุคคล ได้
แต่เว้นว่าต้องเป็นถนน เป็นถนนที่มีสี่เลนหกเลนแปดเลนนะ
ถนนที่แคบเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไว้ก่อน
ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งสองเรื่องนี้ช่วยได้เยอะครับ
ช่วยได้เยอะโดยเฉพาะประเด็นหลังเนี่ย
เรื่องรถช้าไปวิ่งต้วมเตี้ยมงุ่มงาม อยู่เลนขวาเนี่ย
ใครไปขับรถต่างประเทศ จิตสำนึกของคนขับรถบ้านเขานี่รู้เลยครับ
ถ้าอยู่เลนขวาต้องวิ่งเร็ว ถ้าคิดว่าตัวเองจะวิ่งช้า
เขาจะไม่ออกไปอยู่เลนขวา ขับรถเมืองนอกนี่เลนใครเลนมัน
เขาไม่ต้องปาดกันไปปาดกันมาแซงกันไปแซงกันมา
เลนใครเลนมันเขารู้กันเขามีจิตสำนึก
ฉะนั้นการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันมีน้อย
ถ้าวิ่งตรงเลนใครเลนมันไม่ปาดกันไปไม่ปาดกันมา
ไม่ต้องใช้เบรกไม่ต้องชวัดเฉวียนกันเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุน้อย เอาเสียทีครับ
ฉะนั้นถ้ารัฐมนตรีจะทำได้เรื่องนี้ก็จะเป็นประโยชน์
เรื่องที่สามไหนๆก็ไหนๆแล้วฝากไว้อีกเรื่องเลยครับ
ท่านช่วยส่งสัญญาณถึงผู้อำนวยการขอสมกหน่อย
ถูกเว้นวักไปพักหนึ่งตอนนี้กลับมาใหม่
ช่วยทำในสิ่งที่ท่านไม่เคยทำเสียทีเถอะนะ จัดระเบียบ รถเมล์ในกรุงเทพเสียที
จัดระเบียบคือ รถเมย์วิ่งเลนขวา ไม่ยอมวิ่งเลนซ้าย
วิ่งเลนขวาเพราะว่า เจ้าของรถร่วมเนี่ย
เขาไปตั้งกติกาว่า คันไหนเก็บ ค่าโดยสารได้มากกว่า
คนที่เป็นโชเฟอร์ เป็นกระเป๋ารถจะได้มีส่วนแบ่งด้วย
รถพวกนี้ก็เลยไม่ยอมวิ่งเลนซ้ายเพราะเลนซ้ายมัน
เขาบอกรถเยอะวิ่งเลนขวาดีกว่า แล้ว ท่านดูที่เนี่ย
ภาพนี้ผมถ่ายเองนะคลิปเนี่ย วิ่งเลนขวาสุดเลยครับ
มีกันสามเลนเลนขวาสุดเลยครับ แล้วพอไปถึง พอไปถึง
ป้ายรถเมย์ที่คนจะขึ้นคนจะลงทำยังไง
เอาท่านดูภาพนิ่งภาพนี้ ท่านจะเห็นเลยว่า
พอคนจะลงเขาก็ปาดเข้ามา ปาดเข้ามาเลนซ้าย
รถที่ตามมาเนี่ยติดกันเป็นแถวเห็นไหมล่ะนั่นน่ะ
ปาดเข้ามาเลนซ้าย บางทีไม่ปาดเข้ามาเลนซ้าย
จอดมันเลนขวาสุดนั่นแหละ คนกระโดดลงลงมา
แล้วก็ตัดหน้ารถที่อยู่เลนกลางตัดหน้าคดที่อยู่เลนซ้าย
เพื่อมาที่ฟุตบาท เกิดอันตรายมาตั้งเยอะแยะแล้ว
คนที่รออยู่ริมฟุตบาทเพื่อจะมาขึ้นรถ
ก็ต้องวิ่งตัดหน้ารถเลนซ้ายรถเลนกลาง
เพื่อจะมาขึ้นรถเมที่จอดอยู่เลนขวาสุด
มีประเทศไหนบ้างล่ะครับที่ปล่อยให้ รถเมย์ เป็นแบบนี้
ไม่มีหรอกครับประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย
เขาไม่มีแบบนี้ โดยเฉพาะเส้นทางสุขุมวิทย์ไปดูสิครับ
มีรถร่วมวิ่งระยะไกล จากท่าน้ำโน่นไปสมุทรปราการ
ขอโทษเลยนะเขาบอกว่า เวลาเขารับสมัครรถ
รับสมัครคนขับรถร่วมสายเนี่ย
ใครที่เพิ่งออกจากคุกมาจะได้รับการพิจารณาก่อน
เขาต้องการอันตภัณฑ์ครับ เพราะว่าถ้าไม่อันตภัณฑ์เนี่ย
ทำแบบนี้ไม่ได้ ต้องไปปาดกันไปปาดกันมา
แล้วมันยังไงล่ะครับ ทำไมขอสมกจึงไม่สนใจ
ไม่เคยที่จะคาดโทษกับเจ้าของรถร่วมว่าถ้าทำอย่างนี้ ถูกลงโทษนะ
ทำอย่างนี้งดสัมปทานนะ ทำผ่างนี้ให้หยุดวิ่งนะไม่เคย
ตั้งแต่ยอดบนลงมาเลยผู้อำนวยการขอสมก
ไม่เคยนำพาไม่เคยสนใจ คิดอยู่อย่างเดียว
สนใจอยู่เรื่องเดียวเรื่องการประมูลจัดซื้อจัดจ้างจัดซ่อม
เรื่องอย่างนั้นน่าสนใจแต่ว่าเรื่องที่จะมาบริการประชาชน
ช่วยกันแก้ปัญหาอย่าให้รถติดไม่เคยสนใจ
ฝากท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามหน่อยเถอะ ช่วยกันดูหน่อย
รถมันจะได้ติดน้อยลง ถ้าท่านไม่เชื่อเอาไปกับผมก็ได้
ไปยืนอยู่บนถนนสุขุมวิทย์สักพักหนึ่งท่านจะรู้เลยว่า
รถเมล์วิ่งได้ทุกเลนยกเว้นเลนซ้าย มันวิ่งทุกเลนครับ
ยกเว้นเลนซ้าย แล้วก็ไปปาดเขาอย่างที่ว่า
รถมันก็ติด เอาเสียทีเถอะนะเรื่องเล็กนิดเดียว
ที่จริงถ้าผู้อำนวยการขอสมก รู้ร้อนรู้หนาวซะหน่อย
เรื่องนี้ก็ไม่ต้องพูดกับรัฐมนตรีเพราะมันเรื่องเล็กนิดเดียว
แต่เรื่องเล็กนิดเดียวเนี่ยมันทำให้รถติด ถัดมาช่วยดูซิอีกเรื่องเถอะท่านครับ
ไหนๆก็ไหนๆละ เวลานี้เมืองท่องเที่ยวจังหวัดท่องเที่ยว
มีปัญหาที่สุด จะไปไหนมาไหนลำบากที่สุด
เพราะรถสาธารณะบริการไม่พอ รถแท็กซี่ที่มีอยู่ก็เป็นรถแท็กซี่ป้ายดำ
เป็นของผู้มีอิทธิพลโขกราคากันเรียกว่าเลือดซิบซิบ
ใครที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปภูเก็ตไปเชียงใหม่
ถ้าเอารถไปเองก็ดีไปถ้านั่งเครื่องบินไป
จะไปไหนมาไหนทีนึงในภูเก็ต ไปลำบาก
เรียกรถแท็กซี่จากป่าตองมากรรมลา มันคิดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เจ็ดร้อย แปดร้อย พันหนึ่ง ระยะเวลาแค่ระยะทางแค่หกกิโลเมตร
ไม่ไหวครับมันทำให้คนที่ไปท่องเที่ยวเนี่ย
เขาขยดขยะ และทำยังไงครับ
คุณเนวินชิดชอบพี่ชายท่านรัฐมนตรี เคยบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ย คนมาเที่ยวปีหนึ่ง
รถแกรปก็วิ่งไม่ได้ อ่าแล้วจะยังไง
พอคนไปไหนมาไหนลำบากคนก็ไม่มีความรู้สึกว่าไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด
มันไม่สะดวก สุดท้ายขึ้นมาเขาหาทางออกยังไงรู้ไหมครับ
บริการก็ไม่พอด้วยเพราะคนเขาอยากอำนวยความสะดวก
ถ้าเราจัดให้มีการขนส่งผู้คนในตัวจังหวัดให้เป็นระบบดีกว่านี้
เขาก็ไม่ต้องไปเสียเงินค่าเช่ารถ คนที่เขาไม่อยากจะไปสิ้นเปลือง
เขาจะได้ไปไหนมาไหนได้

ให้เพียงพอกับความต้องการของคน
ยัดเงินตำรวจยัดเงินทหาร
แล้วก็โขกสับเอาเท่าไหร่ก็ได้
เก็บแพงแล้วเอาเงินไปแบ่งกัน
นี้มันไม่ควรมีแล้วนะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

อาจารย์สุภาพเลยฝากไว้หลายเรื่องเลยนะครับ

กำลังฟิตเลยรัฐมนตรีเนี่ยมีข่าวทุกวัน

ขอบคุณอาจารย์สุภาพขอบคุณคลิปที่อาจารย์ถ่ายไว้ด้วยนะ
ใช่ ขอบคุณนะครับ